ที่พี่หนุ่มเล่าคือวันนี้คุณโตโน่มาใช่ไหมคะครับ
คือจริงแล้วเนี่ยคุณโตโน่มาเนี่ยไม่ได้กอดกับแค่พี่หนุ่มคนเดียวนะคะ

เชื่อว่าทั้งคู่ก็ไม่ได้รู้สึกต่างกันหรอก
เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยคนที่เรารัก

ต้องจากไปก่อนถึงเวลาที่มันควรจะเป็น
มันก็คือความเสียใจนั่นแหละครับ

แล้วก็กอดกันให้กำลังใจกันแบบนี้ค่ะ
มีภาพคุณกติกกับคุณแม่ก็ได้คุยกันอยู่เนี่ย
เห็นภาพเป็นคุณแม่จับมือคุณกระติกนะ
คือจับมือแบบไม่ได้จับแบบคาดคันหรืออะไรด้วยนะ
จับเหมือนให้กำลังใจอันนี้ที่ฉันคิดเองแหละ
ลักษณะการจับลักษณะเหมือนให้กำลังใจอะค่ะ
แล้วก็ยืนพูดคุยกันแล้วก็มีอาจารย์ทงชัยอยู่ด้วย

ใช่ค่ะซึ่งทุกคนก็มองไปว่าน่าจะเป็นทิศทางที่ดีหรือเปล่า
เพราะว่าแม่เนี่ยทั้งจับแล้วก็เหมือนลูบมือกระติกด้วยอะไรอย่างนี้
อาจจะอาจจะได้คุยเคลียร์ใจกันมากขึ้นหรือเปล่า
อันนี้ก็ไม่รู้ เพราะว่าอย่างท่านอื่นให้กำลังใจกันอันนี้เราก็เข้าใจ
แต่ว่ากรณีของผู้ที่อยู่บนเรือกับคุณแม่อันนี้เราก็ต้องถามคุณแม่นั่นแหละเราก็ไม่รู้ใช่ไหมฮะ

เพราะว่าต้องยอมรับว่ามันมีเรื่องของขดงคดีหรือว่า สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นจากการให้ปากคำพยานแวดล้อมต่างๆพยานที่อยู่บนเรืออีกหลายสิ่งหลายอย่าง